ที่เพชรชบูรณ์นะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมนึกถึงถนนสองเลนนะ
อืมสองเลนรถวิ่งสวนกัน ขบวนแห่นาคเนี่ย
มาเลนหนึ่งแล้วนะเดินกันมากำลังแห่กันเลย
สนุกสนานกันมาเลย แล้วพี่รถพ่วงสิบแปดล้อครับ
เขามาอีกเลนหนึ่งคือเขาบอกเขาขับช้าแล้ว
แต่มันไปเกี่ยวผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับ เข้าไปใต้ท้องฮะ
เรียบร้อย ไม่เหลือ
ผมขออนุญาตใช้คำในคลิปโอ้โหดูหน้าก๊อฟ
ครับ บักพลเรียบร้อยไม่เหลือ
คือเขาเสียชีวิตตรงนั้นเลยฮะเสียชีวิตตรงนั้นเลยครับ
นี่เป็นช่วงที่รถพ่วงสิบแปดล้อครับคุณผู้ชม

แต่ไม่มีใครคาดคิดครับจังหวะที่รถพ่วงขับผ่านเกิดเฉียวนิดเดียว
คนในขบวนแห่เนี่ยล้มลงบนถนนครับจากนั้นก็ถูกรถพ่วงคันดังกล่าว

เมื่อสิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับบนถนนสายเก่าวิเชียนบุรี
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ผู้เสียชีวิตคือนายปัญจพล พิมยำกา
อายุสามสิบแปดปีเป็นหลานของกำนันของตะบนบึงสามพันนี่แหละฮะ
ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตรครับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
มีนายชาตรีเพชรกัณหาอายุห้าสิบแปดปีนี่แหละครับ มาจอดอยู่ตรงนี้ นะครับ
หลังเกิดเหตุนายชาตรีไม่กล้าลงจากรถกลัวจะถูกรุมทำร้าย
เนื่องจากญาติของผู้ตายอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นครับแล้วก็มาทุบกระจกหน้ารถจนได้รับความเสียหายไป
ตำรวจเข้าระงับเหตุนะครับแล้วนำตัวนายชาตรีเนี่ยไปสอบปากคำที่สพบึงสามพัน
เบื้องต้นนายชาตรีให้การบอกว่าขับรถพ่วงมาจากนครสวรรค์จะไปส่งของที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ
นี่แหละครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมดูมันเป็นถนนสองเลนแล่นสวนกันมันไม่ได้กว้างเท่าไหร่หรอก
นะก็ตามมาตรฐานของถนนเนี่ยแต่มันสองเลนไงขบวนแห่ก็กินไปหนึ่งเลนแล้วนะกินไปหนึ่งเลนแล้ว
รถบรรทุกพ่วงเนี่ยเขาอ้างแบบนี้บอกว่าเขาลดความเร็วแล้วนะแล้วก็ค่อยๆขับผ่านขบวนแห่นาคไปอย่างช้าๆช้าๆช้าๆ
โดยไม่รู้ว่ารถไปเฉียวแล้วก็ไปทับคนตายตอนไหนซึ่งตำรวจจะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมครับสำหรับศพผู้เสียชีวิตเนี่ยญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทรัพย์เกษตรนอกตำบลบึงสามพัน
นางสาวกิติยาสุนาอายุสามสิบหกปีเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตครับ
เล่าบอกว่า ก่อนสามีจะเสียชีวิตเนี่ยนะ พูดจาแปลกๆเป็นลางสังหรณ์หรือเปล่า
คือยังไงรู้ไหมฮะคือที่เอาไปพูดกับคนนู้นคนนี้เออฝากดูแลลูกฝากดูแลเมียด้วยนะ
เนี่ยไปพูดอย่างนี้ นะฮะแล้วจังหวะที่สามีเนี่ยนะยืนโบกรถอยู่นะ
ตอนที่ขบวนแห่นาคกับคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าสามีเนี่ย หันหน้ามาแล้วส่งยิ้มให้เธอด้วย
และนั่นหมายถึงยิ้มสุดท้ายของสามีครับ
เขาโบกไปหลายคันแต่พอเขาโบกเสร็จแล้วเขาคิดว่าเออคันนี้จะไปแล้ว
เขาก็เลยหันหน้ามาหาพวกหนูแล้วเขาก็ส่งยิ้มให้ยิ้มสุดท้ายของเขาอะค่ะ
พอแต่รถมันไม่ได้ตรงไปไงคะรถมันแบบจะเฉียงเข้าอีกเลนหนึ่งทันที่มันยังไม่พ้นอะ
คนยังยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคนนะคะเขาเดินไปบอกทุกคนเลยนะฝากดูแล ฝากดูแลด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาเดินไปหาเพื่อนหนูเกือบทุกคนเลยฝากดูแลด้วยนะฝากดูแลด้วยนะ
คือเขาเป็นคนที่ห่วงพวกหนูสองคนกันมาก แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรค่ะตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นด้วย
ฟังเมียไปแล้ว ก็เศร้าใจ ฟังลูกเขาแล้วจะขนลุก
น้องการ์ตูนเนี่ยนะเล่าบอกว่า ระหว่างอยู่ข้างศาลาตั้งศพเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เห็นพ่อมาหานี่ผมขนลุกเลยนะ เห็นพ่อมาหาพ่อเดินขากระเพลกกระเพลก ค่ะ
มันมีเป็นเงาขาวๆเหมือนเงามันอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ว่ารอบๆมันมืดหมด

ขาเขาหักด้วยค่ะตอนที่โดนรถ

มันเป็นเงาขาวแบบเหมือนไม่มีหน้าเลย
เหมือนมีหน้าแค่อารมณ์เดียวก็คือเหมือนเศร้าอะค่ะ

ผมย้ำหลายครั้งถนนสองเลน
ถ้ามีขบวนอะไรแบบนี้ก็จัดแจงดูกันให้ดีนะครับ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยครับ